ช่วงนี้เอาใจคนที่ชอบการอ่านหนังสือด้านศิลปะดีไซน์เก๋
รวมทั้งสถาปัตยกรรมต่างนะคะ
หรือว่าถ้าอยากจะหาแรงบันดาลใจใหม่เกี่ยวกับงานด้านศิลปะค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมร้านหนังสือแนวใหม่
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนี้เลยนะคะ
เป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์ผู้รักการอ่านแล้วก็นักสะสมที่ชอบหนังสือ

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณการสุริยะฉันทนานนท์กันค่ะ
หนังสือกว่าหมื่นเล่มที่เห็นกันอยู่นี้มีให้อ่านและจำหน่ายอยู่ในร้านหนังสือขนาดยักษ์
ได้ก้าวเข้ามาที่นี่ก็จะได้สัมผัสถึงศาสตร์และศิลป์จากทั่วโลก
ผ่านตัวหนังสือที่มาในรูปเล่มต่างๆมากมาย
ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
หลากหลายประเภททั้งศิลปะแฟชั่นและหนังสือภาษาไทยที่หาได้ยาก
มาให้หนอนหนังสือที่ไม่อยากจับเจ้าอยู่กับหนังสือเล่มเก่าที่บ้าน

ทั้งยังเหมาะกับผู้ที่ชอบสะสมหนังสือหายากอีกด้วย
โดยในประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวที่หาดูได้ค่ะ
คุ้นเคยกับธุรกิจสิ่งพิมพ์มานานหลายปี
โดยครอบครัวของเขาดำเนินธุรกิจสำนักพิมพ์
ที่เมืองชิคาโกในสหรัฐอเมริกา
ซึ่งคุณเชนได้พูดถึงแรงบันดาลใจ
ที่ได้ริเริ่มธุรกิจประเภทนี้ว่า
นี่คือการเฉลิมฉลองวัฒนธรรมการพิมพ์
อยากจะนำเสนอหนังสือศิลปะที่ค่อนข้างจะครบถ้วน
มีให้ดูหลากหลายประเภท
เพราะว่างานอย่างที่รู้กันอยู่ว่า
งานศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย
เป็นงานที่ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ต้องการที่จะเห็นต้องการที่ต้องการข้อมูลที่จะไปใช้
ในในงานความที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ของตน

เป็นผลงานการออกแบบของนักตกแต่งภายในจากญี่ปุ่น
โดยมีลูกเล่นเป็นตู้หนังสือสองชั้นที่มีความสูงจรดเพดาน
ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดฝีมือ รูปปั้น รวมถึงโบราณวัตถุ
และหนังสือภาษาไทยแบบเก่าที่ไม่ได้มีการนำมาตีพิมพ์แล้วอีกด้วย
ซึ่งศิลปะเหล่านี้เป็นผลงานของทั้งศิลปินไทยและศิลปินต่างชาติ
และจะมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนมาโชว์ทุกสัปดาห์
และกระแสข่าวที่โหมกระหน่ำว่าธุรกิจสิ่งพิมพ์กำลังจะหายไป
แต่ร้านหนังสือก็ไม่หวั่นด้วยความเชื่อที่ว่า
หนังสืออยู่คู่โลกมานานนับพันปี และยังมีผู้คนอีกมากมาย
หลงไหลการอ่านหนังสือที่ถูกตีพิมพ์ลงบนหน้ากระดาษ
แต่ก็ได้แนะนำว่าวงการสิ่งพิมพ์จะต้องมีการปรับตัว
และตีพิมพ์ในสิ่งที่สามารถอยู่ได้อย่างถาวร
เนื่องจากคนส่วนมากมีพฤติกรรมการอ่านหนังสือที่เปลี่ยนไป
คือเราความจริงเราไม่อยากให้คนที่ว่าสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน
มันไม่ได้ตรงข้ามกันคือมันเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกัน
ข้อมูลที่กลั่นกรองมาแล้วหรือว่า หรือว่าอะไรที่ลึกๆจริงๆเนี้ยยังไงก็ต้องหาหนัง ยังไงก็ต้องหาหนังสืออยู่ดี
เพราะว่า หนังสือเนี่ยมันมีความ ความลึกความ ผ่านการกลั่นกรองจากบรรณาธิการ
แล้วก็ ผู้มีประสบการณ์มาแล้วถึงจะออกมาเป็นเป็นหนังสือได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะจริงจัง
ที่เราใช้ไม่เหมือนกับสื่อดิจิทัล
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชอบหาหนังสือเบาๆอ่านเล่นในมุมสบายๆ หรือเป็นนักอ่านตัวยง
เชื่อว่าที่นี่จะทำให้ผู้ที่มาได้พบกับหนังสือเล่มใหม่ที่จะกลายเป็นเล่มโปรดของคุณตลอดไป
การสุริยะจันทนานนท์รายงาน